มาดูความคืบหน้าค่ะของการติดตามหาตัวน้องต่อค่ะ

ตอนนี้ยังไม่เจอตัวน้อง
แล้วหลายคนก็เฝ้าแล้วก็ภาวนาว่าขอให้น้องยังปลอดภัย
มีใครสักคนเอาน้องไปดูแล
แล้วน้องก็ยังปลอดภัยกลับสู่อ้อมอกของแม่นะคะ

มันจะมีข่าวออกมาตลอดเรื่องของน้องต่อ
ล่าสุดเป็นกระแสที่หนึ่งในชาวบ้านคนหนึ่งเขาพูดว่า
วันที่น้องต่อหายไปเห็นในหลังคุณจำในหลังได้ไหม

ใช่ค่ะ แล้วเอาจริงๆมีการเคยไปตรวจบ้านในหลังแล้วทีหนึ่งด้วยครับ
ในหลังเนี่ยคนในพื้นที่เขาจะบอกกันว่าในหลังเหมือนเป็นลักษณะสติไม่ดี
บางทีก็พูดจาวกวนไม่ค่อยรู้เรื่องอะนะคะ
คือชาวบ้านท่านนี้คือนางบุญล้อมมั่นคงค่ะ ให้เบาะแสว่า

ถ้าเห็นในหลังเนี่ยขี่จักรยานแล้วมีเด็กอยู่ที่ตระก้าหน้ารถ
นี่ถือเป็นข้อมูลอีกข้อมูลใหม่เลยนะคะ
แล้วไม่แน่ใจว่าเด็กคนนั้นเป็นใครนะ

แต่วันนั้นในหลังก็ใส่เสื้อสีเหลืองด้วย
อ้าวถ้าพูดถึงเสื้อสีเหลืองก็จะไปตรงกับที่นิ่มพูดอีกนะคะ
ตำรวจก็เลยพาเนี่ยนางบุญล้อมไปชี้จุดซิ

เธอก็ทำให้ดูท่าทางว่าขี่มาแบบนี้นะปั่นจักรยานมาตรงนี้
เธอยังคงยืนยันว่าเห็นในหลังจริง

นักข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปสำรวจที่บ้านของในหลัง
จริงเคยไปมาแล้วแหละเราก็ไปกันอีกทีหนึ่ง

ผู้ใหญ่บ้านมีการมาพูดคุยกับนายหลังนะคะมาสอบถามข้อเท็จจริง
และเรื่องของจักรยานของในหลังล่ะ
ไปเจอจอดอยู่ใต้ถุนบ้าน
แต่คุณคิงเขาดูแล้วเนี่ยเนี่ย
ไม่มีตะกร้าหน้ารถน่ะ
เนี่ยคันนี้ไม่มีตะก้าหน้ารถเหมือนที่นางบุญล้อมบอกนะคะ

แล้วเขาบอกว่าในหลังอะไปหยิบตะก้าหน้ารถจักรยานในบ้าน

เอาแล้วสรุปคือยังไงคือคือถอดออกไปเหรอหรือ

เราก็ยังถือว่าพุทธเป็นหนึ่งในคุณพ่อแล้วกันนะคะ
ฉันอยากจะยังใช้อยู่ว่าเป็นคุณพ่อของของน้องต่อเนอะ
คือพุทธเนี่ยบอกแบบนี้นะคะบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
ถ้าเกิดนะในหลังคนที่ผูพูดถึงเนี่ย

เพราะตอนนั้นเนี่ยลุงวีคุณจำลุงวีได้ไหม
เป็นหนึ่งในตัวละครและเป็นหนึ่งในพยาน
ที่เคยบอกว่าเห็นชายเสื้อเหลือง
ทีนี้พุทธสังเกตพุทธตั้งข้อสังเกตว่าลุงวีก็อยู่แถวนั้นแล้วลุงวีก็อยู่ตรงถนนถ้าเกิดว่าหลังปั่นจักรยานไปตรงถนนใหญ่ต้องผ่านบ้านลุงวีเลยตอนนี้ข้อมูลนี้เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งค่ะแล้วหลังเองก็เป็นคนสติไม่ดีด้วย
เคยมาหยอกอะไรกันเช่นเดียวกับนิ่มนะคะ
แม่ของน้องต่อบอกเหมือนกันเลยนะไม่แน่ใจหรอกนะ
เรื่องหลังเอาลูกชายเธอไปหรือเปล่าเพราะปกติในหลังไม่ได้เคยมาเล่นกับน้องต่อมาก่อน
ไม่เคยกระทั่งคุยด้วยซ้ำเรื่องการสอบปากคำ
ผู้สื่อข่าวก็ถามต่อเป็นยังไงนิ่มก็บอกว่าเหมือนเดิม
เธอบอกว่าแม้ตำรวจจะเรียกเธอไปทุกวันเธอก็ยังให้ปากคำเหมือนเดิมทุกวัน
แล้วพุทธว่ายังไงนิ่มบอกอย่างนี้นะคะตัวเธอเนี่ยกับพุทธยังไม่ได้คุยกันนะ
เพราะเอาเป็นว่าเขาบอกว่าต่างคนเหมือนลักษณะดิฉันไปลองฟังเสียงนิ่มนะ
ก็พูดคล้ายประมาณว่าก็ ไม่กล้าคุยกันเท่าไหร่ เออยังไม่ค่อยพูดถึงเรื่องนี้
สนใจแต่เรื่องว่าอยากจะหาน้องต่อให้เจอมากกว่า
ความคืบหน้าทางคดีตำรวจไม่ได้ตัดประเด็นใดทิ้งนะคะ
เรื่องของในหลังก็เดี๋ยวน่าจะต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติมต่อไป
ความคืบหน้าทุกอย่างเราจะรายงานให้คุณผู้ชมทราบต่อค่ะ